คุณหนุ่ย ร้อง
ได้
คุณนุ้ยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
สมแล้วกับที่เป็นกูรู้ในรายการของเรานะฮะ
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้คุณหนุ่ยรับ

โล่งไหมคะเหมือนยกภูเขาออกไปจากแบบว่า นิด นิดนึงแล้ว
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผ่านเพลงแรกไปได้นะครับ
เงินก็ห้าพันบาทก็พอสมควรทีเดียวแต่ว่าที่ดีที่สุดคือ
เป็นเพลงที่ขับร้องโดยคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะครับที่ได้เสียไปแล้ว
เพลงนี้ได้พ่อดมชวนชื่นนะครับเป็นคนแต่งให้คุณศรีหนุ่มร้อง
ประกอบในภาพยนตร์เรื่องคนปีมะนะฮะของคุณโน๊ตเชิญยิ้มนั่นเอง
เป็นเพลงที่โด่งดังมากนะครับและผู้นำมาร้องใหม่
มีคุณสันติดวงสว่างด้วยคุณหนูมิเตอร์นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง
มาสู่เพลงที่สองกันเลยเพื่อจะทำให้เครื่องเริ่มร้อน
พอเครื่องเริ่มติดความมั่นใจมาทีนี้ ก็จะทะลุไปได้หลายเพลงนะครับ
ถ้าคุณหนุ่ยพร้อมแล้วมาพบกับเพลงที่สองนะครับ
เพลงที่สองนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
จะต้องให้พูดอะไร
ไหมเพลงนี้ นะ โอ้ รู้ครับรู้อยู่ ครับ คล่องไหมคล่อง

เวอร์ชันต้นฉบับ เวอร์ชั่นแรก ที่เก่าๆก็
สายันพรนารายณ์สายันสัญญา ไม่รู้ใครก่อนครับไม่รู้ใครก่อนกันห้าสิบห้าสิบ กลัวสลับท่อนอย่างเดียวครับ เอาคนแรกคนแรก ห้าสิบห้าสิบอีกแล้ว
คุณไม่รู้หรอก ความตื่นเต้นความกดดันไม่รู้หรอกว่ามันกดดัน
มีนะคะถึงจะเป็นแบบว่าเซียนเพลงรู้จักเพลงเยอะ
แต่เวลาขึ้นมายืนแล้วเขาก็อยากได้แบบให้มันถูกต้องให้มัน
เพราะฉะนั้นมีคุณหนุ่ยเท่านั้นที่รู้ว่าจะโอเคกับตัวเองไหม
แต่ตอนนี้นะครับมามาตอบกันก่อนนะครับว่าฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนุ่ยครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตัวคุณหนุ่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ

ตัวช่วยมีทั้งหมดหกแผ่นนะครับ

ถ้าอยากใช้เลือกเลยนะครับ
ตอบว่า ไม่ ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้
อีกครั้งหนึ่งที่มั่นใจแค่ห้าสิบห้าสิบแล้วไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ
ครับ ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับมาถึงเพลงที่สองนะครับ
ผ่านพ้นความกดดันในเพลงที่หนึ่งมาแล้ว
มาถึงเพลงที่สองก็ได้เพลงที่ บอกเลยว่าไม่ยากเท่าไหร่
แต่มีปัญหาแค่เรื่องท่อน

สลับท่อนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมีสติดีนะครับ
ร้องแล้วก็ลำดับอะไรให้ดีไปจนกว่าดนตรีจะหยุดนะครับ
อย่าหยุดก่อนนะครับขอให้คุณหนุ่ยโชคดี

ถ้าพร้อมแล้วมาเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ

จากปากช่อง
มา เจ้าลืมสัญญา
สองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน
ทำร้ายกายกันจนตะวัน
ตกดินกลับบ้านเดินเคียง
สำเนียงได้ยิน
ไม่เล่นเล่นรักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปี

หาเงินมามั่นขวัญตา
วิหกกลับคลอน
นั่งพี่ย้อนกลับนา
น้องแก้วตา
สัญญาเขาคอย
เจ้าอยู่แห่งไหน
หัวใจเลื่อนลอย
พี่บุญน้อย
หลงคอยทั้งคื
เจ้าลืมรอยรัก
ที่พี่สลักฟังรัก

เจ้าแปรไปหัวใจมันถูกปืน
ทบล้มทั้งยื
สะอึ้งอกตรม
จากไรไปหา
เงินตาชวดชม
วิมานที่ลง
ลืมสัญญา สา ยัน

ฟังคุณหนุ่ยไปแล้ว
คุณหนุ่ย ฟังคุณหนุ่ยไปแล้ว ตอนท้าย
ร้องตามไปด้วยนะฮะ

วิมานพี่ลม

ถ้าเก่า นี่นี่เขาเป็นผู้ที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณหนุ่ยไม่
น่าจะมาพลาดอะไรแบบนี้ นั่นน่ะสิแต่เหงื่อแตก
คนรุ่นใหม่เราไม่เคยได้ยินเลย

สายัน

ว่าต้นฉบับที่พี่หนุ่ยเคยฟังอาจจะไม่มีเมื่อก็ได้
นั่นน่ะสิ หรือจะเป็นลืมสายัน

เออก็เป็นไปได้นะ อืม นั่นน่ะสิ

จากปากช่องนี่

มีเมื่อหรือไม่มีเมื่อเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ
คุณหนุ่ยขอให้โชคดีนะครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ถูกต้องแล้วนะครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณหนุ่ยร้อง

ช่วยกันชี้

ร้องได้ให้ล้าน